ฉะเชิงเซานะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
คลานออกมาจากข้างทางสภาพด้านหน้าเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บเลือดเต็มหน้าไปหมดเลยนะคะ
กวักมือให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเข้าไปช่วย
พอเข้าไปช่วยแล้วสอบถามเบื้องต้นเขาบอกว่ามีกลุ่มผู้ชายมาประมาณ สี่ถึงห้า คนครับ
มาตีหัวผมใช้ถุงคลุมหัวแล้วก็เอาผมมาทิ้งไว้ที่จุดนี้ห่างจากบ้านนะคะ
เขามาจากฉะเชิงเซาจุดที่เขาถูกทิ้งคือที่ชนบุรีเป็นป่ารกร้างข้างทางค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายมารุธรุ่งโรศอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบางปะกงฉะเชิงเศร้า
ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
จุดที่ไปเจอเป็นป่าเกษตรชุมชนหนองรี
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้ามาช่วย
เพราะว่าได้รับการประสานจากพลเมืองดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ
สำหรับผู้บาดเจ็บตอนที่ไปถึง
สภาพคือถูกทำร้ายร่างกาย
มีรอยมีดฟันที่กลางศีรษะยาวประมาณสี่นิ้ว
มีบาดแผลที่ใบหน้านิ้วมือขวาถูกของมีคมฟันเกือบขาด

ก็คือกู้ภัยจะต้องผสมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
นายมารุธผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
พอที่จะพูดคุยได้อยู่บ้างเนี่ยนะคะเล่าถึงสาเหตุ

เขาเล่าว่ามีผู้ชายประมาณสองถึงสามคน
อ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวน
ตอนที่มาหาเขาเนี่ยใส่ชุดธรรม
ดาก็คือไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจ

หลังจากนั้นเอาถุงคลุมศีรษะเขา

ขึ้นรถยนต์มาพามาที่ป่าจุดนี้
จากนั้นพอผลักเขาลงจากรถ
ใช้มีดใช้ค้อนทั้งฟันทั้งตี

แล้วพอฟุบไปแล้วเขาก็เลยแกล้ง
แกล้งทำเป็นแน่นิ่งไปเหมือนตาย
คิดว่ากลุ่มผู้ชายที่พาเข้ามาตรงนี้
อุ้มเข้ามาตรงนี้คิดว่าเขาตายไปแล้ว
เขาก็เลยขึ้นรถยนต์ขับผ่านไป

เขาแน่ใจแล้วว่ากลุ่มผู้ชายคนนี้ไปแล้วแน่นอน
ก็เลยคลานออกมาขอความช่วยเหลือจากบ้านชาวบ้านค่ะ
พามา เพราะอ่า
เขามาในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบครับ
อกเครื่องแบบ มามาถึงนี่ก็ใช้ใช้อะไรคลุมหัวนะฮะ คุมมาจากนู่นแล้วครับ อ๋อคลุม
หัวมาจากบางประกงมั่งนี่เขาทำไงต่อครับ
สำหรับพลเมืองดีที่โทรแจ้ง
ให้เข้ามาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวสวย
เล่าว่าผ่านมาเห็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยกวักมือเรียกเธอ
บอกว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในป่า
เธอก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปดู
หลังจากนั้นโทรศัพท์บอกสามี
ให้สามีโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกทีหนึ่ง
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบหน่อยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านมาเห็นผู้ชายสองคน
ยืนอยู่ข้างรถยนต์สีทึบ

แต่ไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจให้มันดูชัดเจน

หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
สรุปสุดท้ายอ้าวเพิ่งมาทราบค่ะ

ในจุดที่ตัวเองเห็นกลุ่มผู้ชายจอดรถอยู่

ผมขี่รถไปบ้านพี่แล้วก็ขี่กลับมาแล้วเห็นอยู่ตรงนี้ครับ เห็นเขายืนกันอยู่ตรงนู้นสองคน มาหมดสองคน แต่งตัวเหมือนสายตรวจแต่ครึ่งท่อนไม่เต็มครับ แต่งตัวไงครับ อืม แล้วเขาขับรถออกไปไง ตอนนั้นผมไม่เห็นแต่ผมตอนที่ผมขี่ไปปุ๊บแต่เขา
ยังยืนกันอยู่ครับผมไม่เห็นว่าขี่รถออกไปไหม ยืนตรงนั้นอย่างเดียว ใช่ แต่ไม่ไม่เห็นคนเจ็บ แล้วเขาก็มองหน้าผมมาผมว่ามีอะไรหรือเปล่าผม
คิดว่าไม่มีอะไรผมก็ขี่รถไป
แล้วไงต่อ เรามาเจอคนเจ็บได้ไง แล้วก็มี พี่นะพี่เสื้อดำเขาบอกว่าเขาเจอผมก็ขี่รถมา
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองชนบุรีจะทำการสอบสวนนายมารุธ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้ละเอียดอีกครั้งเลย
และจะติดตามกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ